หลายคนก็ติดตามข่าวอย่างต่อเนื่องตลอด สี่ วันเต็มนะคะ
แต่ด้วยยุทธการริดใบตัดกิ่งที่เพิ่งเริ่มเนี่ย
ก็สามารถดำเนินคดีกับบุคคลที่เกี่ยวข้องได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คดีแล้วนะคะ
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันค่ะ
เจ้าอาวาสกิติมศักดิ์วัดพระธรรมกาย
ที่เต็มไปด้วยอุปสรรคกำแพงศิษยานุสิต
สิ่งปลูกสร้างจากความศรัทธาแน่นหนา
เกินกว่าที่จะบังคับใช้กฎหมาย
แผนยุทธการริดใบตัดกิ่งวัดพระธรรมกาย
จึงต้องเร่งทำเพื่อให้กฎหมายศักดิ์สิทธิ์
สิ่งสำคัญคือการพิสูจน์ฝีมือผู้บังคับใช้กฎหมาย
ไม่ให้เป็นมวยล้มเช่นครั้งที่ผ่านมา
ผมโรงด้วยคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง
กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ

ออกคำสั่งลงวันที่เจ็ดธันวาคม
ระงับการออกอากาศผ่านดาวเทียม
ตั้งแต่เที่ยงคืนของวันที่แปดธันวาคมเป็นต้นไป

สิบ วัน เป็นการตัดช่องทางการสื่อสารหลัก
ธันวาคมมีคำสั่งด่วนให้ตำรวจในพื้นที่ตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
จัดกำลัง สามพัน นาย เตรียมความพร้อมเข้าจับพระธรรมชโย
มาเกือบสิบวันกำลังชุดนี้ยังเตรียมความพร้อมในที่ตั้งและรอคำสั่ง
พ้นห่วงเวลาหมายค้น สิบสามถึงสิบหก ธันวาคม
ที่จำวัดของพระธรรมชโยเพราะคาดการมีมวลชนกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คน
การเข้าจับพระธรรมชโยครั้งที่สองจึงไม่ง่าย
เพราะป้อมปราการที่แน่นหนาของสาธุชนและข้อมูลที่ระบุว่า
แม้พระสงฆ์ยังมีสายบู๊ส่วนอุบาสกและอุบาสิกา
ก็เป็นผู้หญิงและเด็กเกือบร้อยละเจ็ดสิบที่พร้อมจะปกป้องพระธรรมชโย
แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนในห่วงเวลาตามหมายจับเพียงสี่วัน
คือบุคคลที่เกี่ยวกับวัดและพระธรรมชโย
ถูกดำเนินคดีมากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คดี และไม่มีทีท่าว่าจะหยุด
ทุบสถิติปริมาณทุกคดีมากที่สุดในประเทศไทย
วันที่ สิบสี่ ธันวาคมดำเนินคดีความผิดฐานบุกรุกที่สาธารณะ
ตั้งเสาเข็มขวางทางสัญจรโรยตะปูเรือใบทำให้เสียทรัพย์
หมินประมาทก่อสร้างอาคารสิ่งปลูกสร้างและขุดบ่อบาดาล
โดยไม่ได้รับอนุญาตรวม สี่สิบสี่ คดี
จบเพียงเท่านี้เมื่อวันที่สิบห้าธันวาคม
หน่วยงานต่างแจ้งความเอาผิดอีกห้าสิบแปดคดี
เช่นก่อสร้างอาคารโดยไม่ได้รับอนุญาต
และบุกรุกที่สาธารณะโดยเดินสายไฟฟ้าข้ามถนนและคลอง
กระทั่ง สิบหก ธันวาคม ถูกฟ้องเพิ่มอีก ห้าสิบหก คดี
ในส่วนของพื้นที่ สองพัน ไร่มีความผิดฐานก่อสร้างอาคาร
และติดตั้งเสาวิทยุโดยไม่ได้รับอนุญาต
ส่วนพื้นที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไร่และ หนึ่งร้อยสามสิบ ไร่
ถูกฟ้องฐานก่อสร้างอาคารและขุดทำลายถนน
บริเวณทางเชื่อมเลียบคลองแอลโดยไม่ได้รับอนุญาต
ผู้เสียหายไม่ใช่ใครคือเทศบาลเมืองท่าโขลง
และองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม
ยุทธการริดใบตัดกิ่งที่เพิ่งเริ่ม
ทำให้ถูกฟ้องร้องแล้วถึง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คดี
ทั้งพระวิเทศภาวนาจารย์ทัตตาชีโวพระสุธรรมสุธรรมโม
พระทั้งสองรูปถูกยกเป็นห้าเสือธรรมกาย

ต่างถูกออกหมายเรียกเข้าให้ข้อมูล
กรณีให้ที่พักพิงผู้ต้องหาตามหมายจับ
อีกสองคนสนิทที่ถูกหยุดให้เคลื่อนไหว
คือนายสัมพันธ์เสริมชีพทนายความและผู้รับมอบอำนาจ
ถูกส่งฟ้องคดีนำเงินสหกร

โฆษก คณะ ศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ตามข้อตกลง ในฝ่ายกา
ที่ถูกสารออกไม้จับคดีหมินประมาท
และยุโยงปลุกปั่นให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมือง

มีผู้ต้องหาตามไหมจับถึงสองคน
นั่นคือพระธรรมชโยและนายองค์อาจสิทธิ์ก้นกุฏิ
ในเวลานี้จึงอยู่ที่รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ว่าจะมีคำสั่งให้ลุกคืบเมื่อใด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน